วันนี้หลายหน่วยงานต้องรีบไปไปที่ปราจีนบุรี
มันจะเกี่ยวกับซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดไหม
เพราะว่าคุณผู้ชมมีนักเรียนกว่าสี่สิบคนนะครับ
มีอาการแปลกฮะ
หายใจติดขัดทีมแพทย์ของโรงพยาบาลกบินบุรีต้องรีบไป
ช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะขอขออภัยของวันนี้

โรงพยาบาลกบินบุรีนะครับรับแจ้งจากคณะครู
โรงเรียนบ้านโคกกระท้อนหมู่สิบตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีครับ
เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงปหกใช่ไหมล่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ห่างจากโรงงานที่หลอมเหล็ก
พบซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดประมาณสามกิโลเมตร
นักเรียนชายนักเรียนหญิงสี่สิบคนได้คุณผู้ชมมีอาการไข้อายเจ็บคอตัวร้อน
บางรายไม่สามารถมาโรงเรียนได้เนื่องจากไข้สูงมาก
ทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ
รีบลงพื้นที่เลยด่วนเลยด่วนเลยไปตรวจวัดไข้นักเรียนในโรงเรียนนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าเด็กเนี่ยมีอาการไข้เจ็บคอมาแล้วหลายวัน
บางรายตาแดงแพทย์ก็เจาะเลือดนักเรียนยี่สิบคนไปตรวจวิเคราะห์นะครับ
แล้วก็ให้ยาไปรับประทานตามอาการก่อน
แล้วจะติดต่อผู้ปกครองมารับตัวกลับบ้าน
นายสงครามศรีสวัสดิ์ประธานกลุ่มพื้นที่สุขภาพอำเภอกบินบุรีระบุว่า
เด็กที่ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการในระบบทางเดินหายใจครับ
มีไข้สูง บางคนสูงมากมีไอมีน้ำมูก
องค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นต้นสังกัดนะครับ
ได้รับแจ้งก็รีบมาประเมินอาการ
แล้วก็ดูแลประชาชนในเขตของที่ตั้งของโรงงานหลอมเหล็กอย่างใกล้ชิด
น้องนักเรียนชั้นปห้าคนหนึ่งเล่าบอกว่าโอ้โหมีอาการไอฮะ
เจ็บคอปวดหัวมาแล้ว สามสี่ วัน
แต่เริ่มมีอาการหนักเนี่ยเมื่อวานกับวันนี้ฮะ
เป็นมากี่วันแล้วลูก ประมาณ เป็นมาสี่วันค่ะหนักๆก็เมื่อวานกับวันนี้ค่ะ อืม กังวลใจอะไรไหม กังวลใจอะไรไหม ค่ะ ไม่ค่ะ เรียนอยู่ปไหน ปห้าค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาการในระบบ

ก็มีไข้ไข้สูงบ้างเป็น

แล้วก็มีไอมีน้ำมูกนะครับซึ่ง

ต้นเนี่ยเด็กที่เราได้รับรายงานก็ประมาณสามสิบ สามสิบกว่ารายเด็กนักเรียนนะครับ
ทุกชั้นของโรงเรียนบ้านโคกกระท้อน
นะครับ มาดูปฏิกิริยาจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติครับ
เครื่องเก็บตัวอย่างอากาศไปติดตั้งที่โรงเรียน
เลยนะนานประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นำกระดาษกรองด้านในเนี่ยนะครับไปทำการวิเคราะห์
เพื่อตรวจสอบว่ามันจะมีการปนเปื้อนของวัสดุกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดหรือเปล่า ส่วนที่โรงพยาบาลส่ง
สุขภาพตำบลพบว่ามีผู้ปกครองพาบุตรหลานนะครับป่วยมีไข้สูงเนี่ยมารักษาจากการตรวจร่างกายก็น่าจะเป็นไข้หวัด

ก็คือสนามแข่งขันกอล์ฟเยาวชนครับ
ที่กำลังแข่งขันเก็บคะแนนในช่วงนี้
เพื่อไปแข่งขันต่อที่ประเทศอังกฤษ

นะครับนายสรวิทย์คุณชนผู้จัดการแข่งขันบอกว่า

ให้นำอุปกรณ์มาตรวจวัดหน่อย

ขอให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ครับ